ไปต่อค่ะไปแหล่งท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่า

ถ้าเราช้ำใจสุดท้ายยังไงเราก็ควรจะต้องเดินเข้าป่า

ขจีแบบนี้ไปดูต้นไสหน่อย

ที่จังหวัดนครราชศรีมาอยู่ที่บริเวณริมน้ำมูล
บ้านใหม่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ที่นี่เราจะได้พบกับนี่เลยน้องใบตอง
ต้นไสงามใหญ่ยักษ์อายุกว่าสองร้อยปี
มันแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน
เป็นจำนวนสองไร่จากทั้งหมดแปดไร่

แต่กิ่งกั้นสาขาปกคลุมแบบนี้ใหญ่มาก
แล้วใต้ต้นไสนะเห็นไหมเขาทำสะพานไม้เอาไว้
เพราะฉะนั้นพอทำให้เป็นสะพานไม้เดินแบบนี้ได้โอ้โหสวยงาม

ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับก็ได้ช่วยกัน
อย่างที่ผมบอกสร้างสะพานไม้แบบนี้เอาไว้
ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปชมความสวยงาม

แบบนี้นี่ถือกาแฟเข้าไปด้วยนั่งจิบกาแฟข้างในนี้

แล้วมันไม่ได้มีแค่สะพานไม้อันเดียวมันมีซอกแทรกเข้าไปตามจุดต่างเยอะแยะมาก
สามารถเดินเข้าไปสำรวจได้เลยภายในบริเวณใต้ต้นไสทั้งหมด
พื้นที่ประมาณสองไร่คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันแล้วต้นไสมันจะใหญ่ขนาดไหน
มันแผ่กิ่งก้านมาใหญ่มากขนาดไหนครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็เตรียมที่จะพัฒนาต่อเนื่อง
เพื่อให้เป็นแหล่งเที่ยวชมให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ
มาชมความงามของต้นไสงามที่บ้านใหม่ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางไปที่นี่ได้อย่างถูกต้อง

ที่จังหวัดนครราชศรีมา ใช่แล้ว
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะในประเทศไทยบ้านเรา